ไปดูเรื่องของน้องนีนี่หน่อยคุณผู้ชมค่ะ
น้องนีนี่ถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็จะเป็นหนูน้อยวัยสองขวบ
ที่ป่วยเป็นโรคเด็กดักแด้นะคะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้น้องอาการดีขึ้นแล้วนะคะ
กินขนมได้บ้างแล้วแต่ว่าก็ยังงอแงอยู่บ้าง

น้องนีนี่เนี่ยนะคะอายุสามขวบสามเดือน
ป่วยเป็นโรคเด็กดักแด้อยู่กับปู่กับย่านะคะ
ที่ตัวเมืองจังหวัดหนองคายพ่อแม่อยู่ที่ระยอง
ก็ใช้วิธีส่งเงินมาให้น้องน้องก็อยู่กับปู่กับย่า
เช้าวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
คุณย่าของน้องเสียชีวิตด้วยโรคปอดติดเชื้อ
น้องนีนี่ก็อาการแย่ลงก็ถูกส่งตัวไปรักษา

พ่อแม่ก็เลยกลับมาดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ล่าสุดวันนี้อาการของน้องเนี่ยนะคะ
ทางผู้มนุยการโรงพยาบาลหนองคายเข้ามาเยี่ยม
แล้วก็บอกว่าน้องอาการดีขึ้นกินนมได้กินขนมได้นะคะ
ซึ่งถ้าอาการติดเชื้อน้องดีขึ้นโรงพยาบาลหนองคายจะส่งน้องไปรักษา

เพราะที่นั่นก็จะมีหมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
ซึ่งคุณหมอกุมารแพทย์เนี่ยบอกว่าน้องมีมี่เนี่ย
มารักษาที่โรงพยาบาลหนองคายต่อเนื่อง
คุณหมอน้องประสานส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น
แต่ว่าญาติยังไม่สะดวกก็เลยรักษาด้วยวิธีการพื้นบ้านก่อน
อาการไม่ดีค่ะก็เลยต้องกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็อธิบายบอกโรคนี้เป็นโรคทางพันธุกรรมพบไม่บ่อย
ปัจจุบันก็ยังไม่มีการรักษาให้หายขาดได้
ต้องรักษาแบบประคับประคองอาการไปเรื่อยค่ะ